กันที่อีกหนึ่งสาวสวยแล้วกันนะคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสวยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกจริงสำหรับนางเอกสาวปูปรายาคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกเลยว่าตลอดเวลาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเธอเดินสายทำกิจกรรมเพื่อการกุศลเพื่อเป็นการตอบแทนสังคมอย่างแท้จริงติดตามกัน
ช่วงหลังนี้เธอเริ่มที่จะหันมา
ช่วยเหลือเรื่องของการกุศลเพิ่มมากขึ้นนะคะ

ถูกต้องแล้วต้องบอกเลยว่างานหลวงไม่ขาด

ซึ่งก็มาร่วมรณรงค์หารายได้ช่วยเหลือผู้หญิง
พร้อมเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีของเรา
ถึงความพยายามในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม
เพื่อใช้โอกาสในการเป็นบุคคลสาธารณะค่ะ
บอกต่อแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการหาทางช่วยเหลือ
ผู้คนที่ด้อยโอกาสในสังคมนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าแม้ชีวิตเราจะเจอเรื่องที่เสียใจ
แต่ว่าเมื่อเห็นว่าสังคมยังมีคนที่ลำบากกว่าตัวเองอีกมากเลย
ความทุกข์ของเธอได้เปลี่ยนเป็นพลังที่จะช่วยเหลือคนอื่น
ที่จะให้ได้รับโอกาสน้อยกว่า
เพื่อที่ให้ได้รับโอกาสมากขึ้นนั่นเองนะคะ
แล้วก็หวังจะเห็นคนไทยร่วมกันสร้างสรรค์สังคมแห่งการให้ด้วยค่ะ
มันคงจะฟังดูแย่ถ้าปูมานั่งพูดต่อหน้ากล้อง

จริงมนุษย์มันจะมีวันเศร้าโกรธเลิกเศร้าร้องไห้เกลียด

ถ้าเรามองตรงนี้ไม่เห็นมันก็คงเป็นเรื่องที่น่าเห็นแก่ตัว

ก็คือไปดูคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่าเรา

บางคนคิดว่าอาชีพเขามันไม่สำคัญ
อาชีพเขาไม่เป็นเกียรติเท่าอาชีพอื่น
ว่าแค่เรามีอาชีพทำมีข้าวบนจาน
ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่โชคดีปูเลยบอกว่าดาราเป็นกลุ่มคนที่โชคดีมากๆและสังคมให้อะไรกันเรามาเยอะแล้ว เราก็ควรจะคืนให้กับสังคมการที่เราเป็นผู้ให้มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐค่ะก็ลอง
ทำดูค่ะ เธอเป็นผู้หญิงคิดบวกมาก ความคิดเธอสวยมากจริงๆ สวยแซงหน้าไปอีกนะ ถูกต้องเธอบอกว่าชีวิตคนเรามันมีเรื่องเศร้าเพราะเธอก็เพิ่งเลิกกับแฟน
แต่ว่าเธอคิดว่าความทุกข์ของเธอมันยังน้อยถ้าเทียบกับความทุกข์ของคนอื่น
แล้วมันก็เลยเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เธออยากจะทำอะไรดีเพื่อสังคมตอบแทนนั่นเอง
ว่าวันนี้ในจานข้าวยังมีข้าวให้เรากินนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วเนาะ